วันนี้ก็ใส่สีแดงกันมาก็วันไหว้นะ

ประชาชนเขาออกมาไห้กันคึกคักมากน้อยแค่ไหน
รวมทั้งมีการขอพรอะไรกันบ้างครับ

ทำพิธีไหว้เจ้าตามบ้านเรือน

กราบไหว้ขอพรยังสารเจ้าหลายแห่งครับ

โชคลาบเงินทองชีวิตความเป็นอยู่
โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจก็ขอให้ดีขึ้น
เพราะทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ
ไปดูที่นครสวรรค์นะครับ

ก็มีการนำเรื่องของเครื่องเส้นไหว้

กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรในวัน
ปีใหม่จีนกราบไหว้บรรพบรุษที่ล่วงรับไปแล้วนะครับ
เงินกระดาษทองรวมทั้งจุดประทัดเพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีอีกด้วยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะ ก็ชาวไทยเชื้อสายจีนต่างนำเครื่องเซ่น
เทพเจ้าไปกราบไหว้องค์ปุ่นเท่ากงปุ่นเท่ามา
เทพเจ้าแห่งโชคลาภและองค์พระภูมิเจ้าที่
ส่วนใหญ่ก็ขอพรให้การค้าเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงในจังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์เจ้าแม่ลิ้มก่อเหนียว

ก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนนำเครื่องเส้นไหว้ไปสักการะ
ส่วนศิษยานุสิตได้อันเชิญองค์พระออกจากศาลเจ้า
เพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาได้อย่างใกล้ชิด

เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เฉลิมฉลองในวันตรุษจีนด้วยค่ะ
ปิดท้ายครับลงใต้ไปที่จังหวัดยะลาครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนทำพิธีเส้นไหว้ตามบ้านเรือนตามปกติ

จำนวนเครื่องเส้นไหว้มีน้อยลงกว่าทุกปี
จะมีแต่เฉพาะสิ่งสำคัญเช่นไก่ส้มขนมเข่ง
ส่วนหัวหมูก็จะมีเฉพาะผู้ที่มามีความพร้อมทางด้านการเงินเท่านั้น
ก็ทำให้บรรยากาศโดยทั่วไปไม่คึกคักเท่าที่ควรครับ